จิ๊บปกฉัดนะคะก็เห็นว่าวันก่อนไปร่วมงานบุญมาสำหรับพระบอสนะคะ
ที่เป็นหวานใจของคุณจิ๊บนั่นเองก็หลายคนร่วมยินดีกับภาพความประทับใจนี้ ภาพนี้เลยนะคะ
นี่แหละค่ะขออนุโมทนาบุญกับพระบอสหรือว่าฉายาทางธรรมคือสุระวังโสนะคะ
ที่ได้ลาบวชไปเพื่อศึกษาพระธรรมที่วัดราชบพิษไปเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนทางจิ๊บปกฉัดเองนะคะสาวคนสนิทบอกว่าปลื้มใจมากดีใจด้วยนะคะ
ที่เห็นพระบอสได้นุ่งผ้าเหลืองค่ะ
ส่วนเรื่องวันลาศิขาบทนะคะจิ๊บเองก็ยังไม่ทราบวันที่แน่นอน
เพียงแค่ว่าพระนี่นะคะตั้งใจจะบวชเป็นเวลายี่สิบวันค่ะ
ตอนนี้ก็พระบอสก็ศึกษาธรรมอยู่นะคะก็มีความสุขดีค่ะ
เป็นความตั้งใจของท่านด้วยว่าอยากบวชตอนช่วงแบบปลายปีอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจเลยค่ะแต่น่าจะมากกว่ายี่สิบวัน
ยังไม่ได้มีโอกาสไปใส่บาทได้แค่ไปถวายเพลค่ะ
ช่วงนี้น่าจะไม่ใช่จังหวะเหมาะที่จะถามเรื่องแต่ตอบเรื่องนี้อะไรอย่างนี้

คือเดี๋ยวไว้รอให้ท่านศึกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำแล้วกันนะคะ
ไว้เดี๋ยวพระลาศิกขาก่อนแล้วค่อยถามเรื่องความรักอีกทีนะคะ